ท่านผู้ชมครับมีบ้านหลังหนึ่งอยู่ที่แถวดอนเมือง
เจ้าของบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเขาทนมาเป็นปีนะฮะ
คุณป้าข้างบ้านเนี่ยเอาขวดพลาสติกซึ่งข้างในเนี่ยไปใส่อุจจาระ
เอามายัดตามรูกำแพงที่ข้างรั้วบ้านที่อยู่ติดกัน
ก็เลยอัดคลิปแล้วก็โพสต์ลงสื่อโซเชียลร้องมายังสื่อมวลชนเลยฮะ ขอวิธีจัดการกับมนุษย์ป้าข้างบ้านหน่อยค่ะ ท่านใดพอจะมีวิธีจัดการให้
คือเราไม่เคยบาดหมางอะไรกัน ไม่รู้สาเหตุอะไรเขาถึงต้องทำแบบนี้ ทั้งแมสที่ใช้งานแล้ว ฉี่และอึก็เอามาทิ้งข้างบ้าน ข้างรั้ว คือมันอยู่ในขวดก็จริงแต่
กลิ่นมันออกนะฮะ กลิ่นมันออกนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
คือข้างบ้านเนี่ยเขาทนไม่ได้แน่เนี่ยแต่บ้านหลังนั้นนี่เขาทนได้ยังไงเนี่ยฮะ
คุณป้าเขาทนได้ยังไงถ้าตามที่เจ้าของคลิปเขาบอกนะ
นี่ฮะคือเราก็เลยไปคุยกับเจ้าของบ้านนะครับทุกผู้ชมครับ
คือเห็นจากคลิปแล้วบอกแทบขนลุกนะ
วันนี้เจ้าของบ้านก็เปิดบ้านให้เราเข้าไปดูนะครับ
นี่ฮะ คือไปถึงเนี่ยคือเจ้าของบ้านบอก
นี่เพิ่งเอาน้ำส้มสายชูมาราดดับกลิ่นนะ
แต่ว่า คุณสิริวัณรักษัตริย์ ผู้สื่อข่าวของเราบอก
นี่ระหว่างไปคุยกับเจ้าของบ้านยังได้กลิ่นอยู่เลย
กลิ่นแบบลักษณะแบบกลิ่นอุจจาระปัสสาวะมันยังโชยมาอยู่เลย
เจ้าของบ้านชื่อคุณสสิภานะครับบอกว่าความจริงแล้วบ้านของเธอกับบ้านของคุณป้า
ที่เอาขวดใส่อุจจาระปัสสาวะมายัดเนี่ย

เพราะสามีของป้าเนี่ยเป็นลุงของเธอ
แต่ลุงเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเท่ากับคุณป้าคนนี้เป็นป้าสะพ้าย
ทีนี้พอลุงเสียชีวิตไปแล้วก็ไม่ค่อยได้คุยกันแล้ว
ปัญหาเนี่ยมันเริ่มมาจาก ป้าเอาเศษอาหารมาทิ้งหน้าบ้านเธอก่อน
ทีนี้พอฝนมันตกน้ำจากพวกเศษอาหารกองขยะที่ป้ามาทิ้งตรงฝั่งหน้าบ้านเธอเนี่ย
มันก็ไหลมาฝั่งบ้านเธอนะฮะ อ่าทิ้งหน้าบ้านป้านั่นแหละนะ
แต่ว่าน้ำมันไหลเข้ามาที่ฝั่งหน้าบ้านเธอ
พอไปบอกเหมือนกับป้าไม่พอใจยิ่งบอกเหมือนยิ่งยุนะ
ไปแจ้งสำนักงานเขตแล้วในพื้นที่อยู่เขตดอนเมืองนะครับ
คือให้เขามาลงมาดูมาแก้ปัญหาให้หน่อย
แต่มันก็ยังแก้ไม่ได้ป้าก็ยังทำเหมือนเดิมนี่ฮะ
วันนี้คุยกับเราเสร็จคุณศาสิภาบอกว่า
เดี๋ยวตอนบ่ายจะไปร้องเรียนที่เขตดอนเมืองอีกรอบหนึ่ง
ที่มีป้ายไวนิลปิดอยู่

แล้วก็ ข้างบ้านเนี่ยค่ะก่อนหน้านี้พี่มีป้ายเวนิวปิดอยู่
ปิดเลยปิดรูเลยแต่เราทำอะไรกับกำแพงบ้านเขาไม่ได้
เพราะว่ามันใช่ค่ะมันเป็นกำแพงบ้านเขา
เราก็ปิดแล้วเขาก็มีการดันขวดน้ำเข้ามาเนอะ
ดันเข้ามาแล้วก็จะมีแมส มีกลิ่นฉี่
ซึ่งเอาอันนี้พี่ไม่มีหลักฐานว่าเขาทำหรือใครทำเนาะ
แต่กำแพงบ้านเรามันติดกับเขาจะให้เราคิดยังไง
เราก็ต้องฟังความทั้งสองฝั่งนะฮะ
พยายามไปที่บ้านคุณป้านะครับ
พยายามส่งเสียงสอบถามคนในบ้านนะฮะ
ก็มีลูกสาวคุณป้าบอกว่าก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
ว่าแม่กับข้างบ้านเขามีปัญหาอะไรกัน
ที่ต้องเอาขวดไปยัดไว้ในช่องกำแพงเนี่ย
คือถามแม่แล้วแม่บอกว่าเพื่อบังสายตา
กำแพงมันเป็นรูคุณเขียนมาสอน

แต่ฝั่งนู้นบอกมันไม่ใช่ขวดอย่างเดียวไง
มันมีน้ำปัสสาวะมันมีไอ้พวกน้ำอุจจาระอะไรพวกนี้ด้วย

แบบกำแพงรั้วบ้านฝั่งนี้อะไรเงี้ย หนูว่าไม่แม่

อะไรต้องเสียบไว้แบบที่จับ
ออกมาแล้วแบบไม่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะเห็น อืมก็เลยแบบกันไว้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม

นี่เมื่อกี้พี่ก็เพิ่งไปคุยกับป้านมาว่ามันก็มีอึมีอะไรอย่างเงี้ยไปใส่อะไรอย่างเงี้

ไม่รู้อะค่ะต้องต้องรอถามแม่ค่ะ
ก็ไม่ใช่แค่บ้านของคุณศาสิภาฮะมีร้านขายของชำแถวนั้นเขาบอกเขาอยู่ใกล้
เขาก็เดือดร้อนเหมือนกันก็นี่แหละจากกลิ่นนี่แหละนะ
กลิ่นอุจจาระปัสสาวะขยะเหม็นเน่าอะไรพวกนี้ฮะ เถียงอะไร น้าน้ำมันเหม็นขี้ว่ะแมงวันนี่ เต็มบ้านเลยบอก มึงก็มองไปสินะก็บอกงี้ อืม ป้าก็บอกให้มอง
องไปบอก ทำได้ไงวะเขาด่ากันทั้งซอย อ่า มาปีที่
คือทางเจ้าของบ้านที่เขาประสบปัญหาเขาบอกเดี๋ยวช่วงบ่ายเขาจะไปสำนักงานเขตดอนเมืองอีกรอบนึง
ระหว่างที่ทีมข่าวเราลงพื้นที่อยู่เนี่ยปรากฏว่าคุณป้าข้างบ้านของคุณศาสิภาที่เขาร้องเรียนมาเนี่ย
เขาโทรศัพท์มาเคลียร์กับเจ้าของโพสต์พอดี
บอกป้าขอให้จบเรื่องที่เกิดขึ้นได้ไหม จากนี้ไปเนี่ยต่างคนต่างอยู่ก็แล้วกัน
ขยะที่ส่งกลิ่นเหม็นต่างเดี๋ยวจัดการเองนะ
สัญญาว่าจะไม่เอาอะไรมายัดอีกแล้ว

คือป้าแกบอกแกโกรธ
ที่ป้าแกเคยเอาขยะมากองหน้าบ้าน
แล้วพอฝนตกแล้วน้ำมันไปไหลเข้าบ้านคุณสาธิภาเขา

แกก็เลยเอาถ้างั้นเอาอีกแบบกลิ่นเอาแบบเหม็นจังเลย
ปัสสาวะอุจจาระเนี่ยยัดใส่ซอกกำแพงซะเลย

หลังจากนั้นมามันไม่จบแล้วมันก็คุยกันต่อไม่ได้
หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะหนูก็ดมกลิ่น
หนูก็ไม่ได้อยากดมกลิ่นที่อ้อยทำแบบนี้หรอก
จบได้ยายแต่ยาอ้อยอย่าทำให้มันมีกลิ่นอีก
จบนะยายอ้อยนะแล้วมันจะต้องไม่มีเสียงด่าว่าอะไร

ทำนี่ทำนั่นทำให้มันมีกลิ่นอะไรนะ
ถ้ามันยังมีอีกหนูก็ไม่จบนะ

คือขยะบ้านคุณป้าที่บอกว่าเขามาเก็บไม่ตรงเวลาอะไรอย่างนี้
วิธีแก้ปัญหาคือคุณป้าไปหาถัง
คือถ้าเอาถุงขยะไปวางหน้าบ้านเพียวเนี่ย

ต้องหาถังที่มีฝาปิดมาใส่เอาไว้

ถังคุณป้าก็ว่างแล้วคุณป้าก็ใส่ขยะเข้าไปใหม่แค่นั้นเอง
แล้วมันก็เป็นช่องกำแพงระหว่างสองบ้าน

บ้านตัวคุณป้าเองก็ต้องมีกลิ่นเหม็นเหมือนกันถูกไหม
คุณป้าทนได้เหรอคะตัวคุณป้าเองก็ต้องเหม็นอะ

แต่ป๊าก็สัญญาแล้วเขาจะไม่ยัดซ่อกำแพงอีกแล้ว คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้